เราจะเติมเงินดิจิทัลเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นบาท นาทีนี้เรียกว่าไม่มีใครยอมใครหลังแต่
ละพรรคการเมืองทยอยเปิดนโยบายประชานิยม
รับใส่กันอย่างเต็มที่ เริ่มจากพรรคเพื่อไทยที่ทำเอาหลายพรรคถึงกับอึ้งไปตามๆกัน
กับนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท
ไม่ใช่โยนไปให้แบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็แจกเงินเดือนให้กับ คนไทยเลย

เป็นรัฐสวัสดิการเป็นอีกระบบไปเลย

มันเป็นการเป็นนโยบายสุดโต่งหาเสียงมากเกินไป
แต่หากบวกลบคูณหารยกตัวอย่างเฉพาะบางนโยบาย

พร้อมตั้งคำถามใครจ่ายมากกว่าใคร
ใครจะให้อะไรมากกว่านี้หรือไม่
เริ่มจากพักเพื่อไทยเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทใส่กระเป๋าเงินดิจิทัล
ให้คนอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ที่เวลานี้มีประมาณ ห้าสิบสี่ ล้านคน
จ่ายให้ครั้งเดียวคิดเป็นเงิน ห้าแสนสี่หมื่น ล้านบาท
ยังไม่รวมกับนโยบายค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาท
และปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาท
ที่ประกาศจะทำให้สำเร็จภายในสี่ปี
พลังประชารัฐเติมเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน
ตกปีละกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท
เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได
เริ่มจาก สามพัน จนถึง ห้าพัน บาท
ปีรวมแล้วมากกว่า สองล้านล้านบาท
หรือนโยบายเดียวเท่ากับสี่เท่าของนโยบายพรรคเพื่อไทย

เติมเงินในบัตรสวัสดิการ พลัส หนึ่งพัน บาทต่อเดือน
ล้านคนตกปีละ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท
ปีรวมเป็นเงินกว่า หกแสนล้านบาท
พรรคก้าวไกลและพรรคไทยสร้างไทย
บำนานประชาชน หกสิบ ปีขึ้นไปเดือนละ สามพัน บาท
ล้านคนตกปีละกว่า สี่แสนล้านบาท
ปีต้องใช้เงินกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนล้านบาท

ชูบำนานประชาชน หกสิบห้า ปีขึ้นไปเดือนละ สามพัน บาท
ต้องใช้งบประมาณส่วนนี้ตกปีละกว่า สองแสนเก้าหมื่น ล้านบาท
รวมสี่ปีต้องหาเงินมาใช้กว่า หนึ่งล้านล้านบาท

ไม่เฉพาะที่หยิบยกไปแล้วข้างต้น
ต้องชี้แจงรายละเอียดที่มาของเงินที่จะนำมาใช้
ความคุ้มค่าและประโยชน์ของนโยบาย

ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งรับทราบเป็นลายลักษณอักษร
สิ่งสำคัญก็คือความรับผิดชอบ
ในฐานะผู้อาสาเข้ามาบริหารประเทศ

ใช้จ่ายงบประมาณมากเกินตัว
ใช้เงินนอกงบประมาณโดยไม่ผ่านการตรวจสอบ
เพราะนั่นเท่ากับกำลังลากประเทศไทย
ไปสู่วิกฤตทางการเงินและการคลังอีกครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน